ของวัยรุ่นระยองค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นเนี่ยนั่งจับกลุ่มกิน
เหล้าอีกแล้วคุณทัศนัยกินเหล้าอยู่ริมหาดแล้วมีลุงที่เป็นชายเร่ร่อนเนี่ย
เดินผ่านมาครับโอ้โหกลุ่มนี้ซัดลุงซะร่วงเลยค่ะนี่ขนาดมีพลเมืองดีเข้าไป
พยายามจะช่วยแล้วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูหน่อยเหตุการณ์นี้ความยาวไม่ถึงหนึ่งนาที

โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหม
คือคนที่เขาแอบถ่ายเหตุการณ์เอาไว้เนี่ยแล้วก็ได้ยินเสียงตอนท้ายคลิปที่คุยกันเนี่ย
คือเตะลุงอะเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ซึ่งคนที่ถูกทำร้ายเป็นคุณลุงอายุเยอะแล้วเป็นคุณลุงที่เป็นชายเร่ร่อน
แล้วโดนโดนรุมแบบนี้
ซึ่งในคลิปเนี่ยนะมีวัยรุ่นเข้ามาห้ามปรามแต่ก็โดนเหมือนกันค่ะ
หลังนั่งจับกลุ่มกินเหล้าอยู่ริมหาด
เห็นลุงที่เป็นคนเร่ร่อนเดินผ่านก็วิ่งเข้าไปรุมกระทืบแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุย
ลุงล้มฟุบนอนกองอยู่กับพื้น
วัยรุ่นอีกกลุ่มเห็นเหตุการณ์วิ่งเข้าไปช่วยลุง

ทีนี้ค่ะคนก็ไปคอมเมนต์แหละเก่งกับคนแก่นี่แบบนี้
แล้วก็มีคนถามด้วยถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พรุ่งนี้จะหงายการ์ดอะไรล่ะกลุ่มวัยรุ่น
นักข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ไปถามจากกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชศรีมา

เขาก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะผมกับเพื่อนสามคน
ก็มาเที่ยววันลอยกระทงตรงริมหาดแสงจันทร์สุชาดานี่แหละ
เห็นคุณลุงเนี่ยคุณลุงที่เขาเป็นชายเร่ร่อน
เดินมาที่หน้ารถแล้วถูกวัยรุ่นที่เขานั่งกินเหล้าอยู่เนี่ยนะ
กระชากคอลุงมาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ต่อยจนลุงอะล้มยังไม่พอกระทืบที่หน้าลุงด้วย
แล้ว มีแผลสิคะมีแผลที่คิ้ว
พอเห็นเหตุการณ์แบบนั้นแล้วก็พยายามจะช่วยเหลือนำตัว
ส่งไปยังหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลเพื่อรักษา
แต่ถามว่าเรื่องนี้มีการแจ้งความไหม

นักข่าวของเราเนี่ยนะคะนอกจากเจอกับกู้ภัยที่มีการถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
ก็เจอกับคนที่เขาเป็นชาวประมงอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เล่าเพิ่มเติมด้วยนะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้
พี่เขาบอกว่าอุ้ยตอนที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะนะ
วันที่มีงานลอยกระทงเนี่ยเสียงปืนเสียงระเบิดดังเลย
แต่ไม่อยากพูดอะไรมากอยากให้มาดูเอง
เอ้าทำไมอะพี่ทำไมถึงไม่กล้าพูด
บอกก็เอาจริงก็กลัวไม่รู้ว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะมาโดนรุม
จะจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เออแล้วก็ถามว่าแต่ถ้าเกิดถามตัวพี่นะ นั่นน่ะสิ
ดึกเดินพี่ไม่ออกมาเด็ดขาดพี่กลัว
ส่วนแม่ค้าที่เขาขายส้มตำไก่ย่างแถวนั้นเนี่ยนะ
เธอก็บอกว่าไม่รู้เลยไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก่อนหน้านี้พื้นที่แถวนี้คนเขาก็ทะเลาะกัน
มีวัยรุ่นถือมีดถือปืนเดินกันแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้มันลดลงไหมมันก็มันก็น้อยลงแหละ
เพราะว่าตำรวจสายตรวจเขาก็มาตรวจอยู่วัยรุ่นก็ไม่ค่อยกล้า
เอาฟังแม่ค้าขายส้มตำหน่อยค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเข้มงวดกว่าเมื่อก่อนเยอะไง คือเขาก็ลงมาตรวจมาอะไรปกติอย่างเงี้ย

ใช่สภาพลุงเนี่ยคือยังได้รับบาดเจ็บเลย
แล้วก็ถามว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความ

เดี๋ยวรอดูอาการลุงที่เป็นชายเร่ร่อนก่อนนะคะ
ว่าอาการเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้

ตามตัวกลุ่มวัยรุ่นนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายไหม

คือผิดฐานทำร้ายร่างกายอยู่แล้ว ถูกต้องนะฮะในส่วนของ